ฝั่งหนึ่งมายี่สิบฝั่งนึงมาสิบ
แล้วมาที่ร้านอาหารก็ดื่มกินสังสรรค์เมา
เมากระทบกระทั่งปั้งปั้งปั้ง
ด้านหลังเนี่ยเมาเป็นเหตุคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย
ยิงสนั่นหน้าเวทีในร้านอาหารนะ
คนนึงโดนปั้งเข้าหัวตายแล้วนะ
อีกคนนึงโดนปั้งเข้าอกอาการยังสาหัส
และ คุณผู้ชม คนก่อเหตุคือทหารค่ะ

ตำรวจสนพนมภัยที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
ยิงกันที่ร้านอาหารอยู่ในอำเภอพนมไพร
เจอปลอกกระสุนนะเก้ามมตกสามปลอก
คนเจ็บสองรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายคุณากรแป้นตระกูลอายุยี่สิบหกนะโดนยิงเข้าหัว

อีกคนนึงที่อาการยังสาหัสอยู่โหย
โดนยิงเข้าอกซ้ายชื่อว่านายอานนท์เอี่ยมสำอางอายุยี่สิบสี่ค่ะ
แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่าเ ป็นกลุ่มนัก เที่ยวนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
มากันสองกลุ่มก็มาดื่มกินที่ร้านอาหารนี้

อันนี้เขาเป็นกลุ่มในทุนเงินกู้รายวันมากันเยอะเลย
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นของกลุ่มมือปืนมาด้วยกันสักสิบคนได้
ดนตรีสดก็เล่นไปก็เมากันสนุกสนานเต็มที่

เสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ในกลุ่มของฝั่งที่เป็นกลุ่มเงินกู้เนี่ยนะ

ที่อยู่ในร้านก็ต้องมาระงับเหตุ

คือเขาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ตอนนั้นน่ะ
แล้วมีอาวุธปืนเก้ามมอยู่ด้วย

นี่แหละค่ะคนที่ก่อเหตุ
แล้วคนที่ก่อเหตุคนนี้นะเป็นทหารน่ะ อยู่ที่ยโสธร เป็นทหารยศจ่าสิบตรีโอ้ยเดี๋ยวต้องมีการคุมตัวไปสอบเพิ่ม ครับ
แล้วสำหรับศพคนตายที่บอกว่าโดนยิงเข้าที่หัว

นายคุณากรแป้นตระกูลเดี๋ยววันพรุ่งนี้

แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ